ตอนนี้มารวมตัวกันจัดคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ให้หลายคนหายคิดถึงกันอย่างแน่นอน
สุด หก สมาชิกนะคะนำโดยพี่ก้อง พี่โจ พี่จอนพี่ปีเตอร์ พี่แอนโทนี พี่สุแล้วก็พี่ใหม่ค่ะ
รวมตัวกันมาซักซ้อมความเป๊ะความปังนะคะ
พร้อมแขกรับเชิญอย่างเสียบุรินของดิฉัน

ส่วนกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่ค่ะอีกหนึ่งแขกรับเชิญ
เห็นว่าเกิดป่วยกระทันหันก็เลยไม่ได้มาแรปให้ลองฟังกันก่อนนะคะ

แรปทั้งดิสโก้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบตื่นตาตื่นใจ
ใครยังไม่มีบัตรไปซื้อนะคะไม่ใช่ไปขอเขา
วันนี้ต้องขอบคุณบุรินทร์มาก ยินดีครับ ที่มา จริงๆเขาเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วเขาก็มาแจมกับเรา
เพราะว่าจริงผมเป็นแฟนพี่ มาตลอดนะครับ